กาญจนบุรีคุณผู้ชมเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยมีพ่อแม่ลูกก็ ล่องเรือไปล่องเรือไปจะไปสำนักสงฆ์
แต่ว่าต้องผ่านอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์คุณผู้ชมฮะ
ปรากฏว่าพายุฝนเนี่ยแรง ลมก็แรงด้วย อืม
ซัดเรือเนี่ยล่มไปเลยตอนนี้ศูนย์หายอยู่หนึ่งคน
ตั้งแต่วันอาทิตย์ ยังหาไม่เจอนะ อุ้ย ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยกู้ภัยเพิ่งจะได้รับการประสานมาจากตำรวจอีกทีหนึ่งครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การทีมชลการ
นำกำลังไปกว่า ยี่สิบ คนพร้อมเรือยนต์สองลำและเจ็ตสกีอีกสี่ลำ
รวมไปถึงนักประดาน้ำด้วยไปค้นหานายณัฐชัยปุณณเวศอายุ สี่สิบห้า ปีครับ
หลังจากประสบเหตุเรือล่มตกลงไปในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ที่อำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี
จุดที่เรือล่มลงไปเนี่ย น้ำลึกร้อยเมตรนะครับ
แถมอ่างเก็บน้ำมันก็กว้างด้วยคุณผู้ชมการค้นหาก็ยากลำบากกันสิ
คลื่นลมก็แรงด้วยเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ก็อยากจะหานะอยากจะหาให้เจอแต่ก็ต้องระวังตัวเองด้วย

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคนศูนย์หายก็คือคุณนัทชัยพร้อมกับครอบครัว

เดินทางมาด้วยเรือจะไปแสวงบุญที่สำนักสงฆ์ชื่อดังตั้งอยู่กลางป่าพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์
ทีนี้ระหว่างระหว่างล่องเรือไปเนี่ยไปเจอคลื่นลมแรงก็ซัดเรือจนจมลงไป
คุณนัทชัยหายไปใต้ท้องน้ำครับ
หลังเกิดเหตุครอบครัวเนี่ยยังไม่ได้แจ้งกู้ภัยนะไปแจ้งตำรวจก่อน
แจ้งตำรวจสพด่านแม่ฉลับให้ช่วยเหลือ
ผ่านไปสองวันตำรวจหาไม่เจอยังไม่พบร่าง
ตำรวจก็หมดสิ้นหนทางแล้วช่วยยังไงก็ช่วยไม่ได้
ก็เลยต้องประสานมูลนิธิพิทักการอีกทีหนึ่งให้มาช่วยเหลืออีกแรง
ทางประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ดครับคุณเฉลิมพลหงยนต์เนี่ยบอกว่า
เมื่อวานนี้การค้นหาทั้งวันเนี่ยเขาใช้ทั้งโดรนค้นหาใต้น้ำนะ
ใช้ทั้งชุดประดาน้ำก็ลงไปดำค้นหากันก็ยังหาไม่เจอ

สุดท้ายต้องยุติการค้นหาไปก่อนคุณผู้ชมฮะ
คำถามก็คือสมมุตินะสมมุติในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ย
ถ้าคุณนัทชัยเสียชีวิตไปแล้วเหตุใดทำไมร่างไม่ลอยอืดขึ้นมา
คุณเฉลิมพลบอกว่ามันเป็นไปได้ว่าร่างของคุณนัทชัยผู้สูญหาย
อาจจะไปติดอยู่กับกิ่งไม้ใต้น้ำ ดังนั้นครับ ค่ะ
เช้าวันนี้ถ้าเกิดว่าสภาพอากาศไม่แย่มากนะโอ้โหนี่ไม่รู้เหมือนกันนะ
เขื่อนศรีนครินจะฝนตกหนักหรือเปล่านะ
แต่คุณเฉลิมพลบอกถ้าอากาศไม่แย่มากเดี๋ยวจะค้นหากันอีกรอบหนึ่งนะครับ
เป็นกำลังใจให้ทีมค้นหาด้วยนะฮะโอ้โหน่าจะลำบากอยู่